อาตุมตามเชิญยิ้มคุณผู้ชม
คือเราเนี่ยนะได้นำเสนอไปว่าคุณอาเนี่ย
ก่อนหน้านี้น้องอ้อมเขานำเสนอว่า
ไปทำข่าวมาที่ย่านประชาชื่น
แล้วบอกว่าอาตุมตามเนี่ยตกอัพ
ต้องระเห็ดไปขอข้าวพระกิน

เออจนได้ชี้แจงผ่านบันเทิงไทยรัฐนะว่า

พระอาจารย์ท่านรู้จักนะแล้วก็เอ็นดู
แบ่งข้าวก้นบาทให้กินเท่านั้นแหละ ค่ะ
ส่วนลูกชายค่ะเจ้ากิ๊บชวนชื่นเนี่ย

ยังดูแลตามปกติคุณผู้ชม
แต่อาจจะไม่ได้เห็นรูปเขาอยู่คู่กันหรืออะไรแบบนี้ไง
ไม่ได้เป็นข่าวไงอย่าไปเข้าใจผิด
ส่วนตัวเนี่ยอาตุมตามค่ะไม่ได้น้อยอะไรเลยนะ
แค่อยากกลับมาทำงานเล่นหนังเล่นละครอีกครั้งนึง

หลังจากที่ออกข่าวบันเทิงไทยรัฐไป

พี่เอกลังศิโรธพระเอกแล้วก็ผู้กำกับช่องเจ็ดค่ะ

คุณอาคุณอามาเล่นละครด้วยกันหน่อย

ก็ขอขอบคุณแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
ที่ยังรักและคิดถึงคุณอาเสมอค่ะเดี๋ยวไป
ฟังเสียงคุณอาตูมตามกันค่ะยินดีด้วยค่ะอา
คุณอาหลังจากมีไทยรัฐไปทำข่าวเนาะเป็นไงบ้างคะแบบ
น้องอ้อมเหรอน้องอ้อมก็ดีครับดีดีขึ้น

ใจว่าไม่ใช่เราไปเลขขอข้าวเขากิน
ไอ้กิ๊บเหรอไอ้กิ๊บมัวแต่ไล่พระอยู่ยังไม่เจอหน้ากันเลย

ตอนนี้ถ่ายของคุณเอกรังซีโรธอยู่ครับ

กราบขอบพระคุณช่องไทยรัฐด้วยนะครับ
ที่ที่เป็นสื่อให้ผม รบกวนทุกท่าน
และก็ญาติทุกๆคนนะครับ ติดต่องานคุณอาได้
ได้เหมือนเดิมเล่นได้เหมือนเดิมก็ดูสภาพนี่
เล่นได้เหมือนเดิม ดูสภาพสิ

แข็งแรงความจำดีแล้วก็ที่สำคัญยังหล่ออยู่นะคุณอานะ
มุกตลกนี่แพรวนะคุณผู้ชม

เวลาตูมตามเชิญยิ้มที่แกพูดช้า
พูดเนอะแบบเหมือนแบบไม่ค่อยทันเพื่อนเขาอะไรประมาณนี้

อะไร คุณอาคนนี้แหละ อะไรอย่างนั้น ใช่ค่ะดีใจกับคุณอาด้วยที่ตอนนี้งานเริ่มจะกลับมาแล้วนะคุณผู้ชมนะ